เวลาผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยคือมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในครอบครัว
ทีนี้เวลาทะเลาะกันอย่าให้ลูกต้องมารับกรรม

ให้ดูไหมผู้ชายคนนึงไลฟ์แล้วดูสิ่งที่เขาถามลูกสิ
ฟังแล้วหดหูหดหู่เด็กผู้หญิงแค่หกขวบเองค่ะ
ก็สิไปนำกัน แต่แม่ยังบ่ยังบ่มาหายหลายยังยังยังใจดำเท่านั้นพ่อบ่ได้ยังเงี้ยวเลยเห็นบ่เขาบ่ยังบ่หักเจ้าของอยู่หักหยังเขาคิดได้ไหมตัดใจเลยเดี๋ยวพ่อยิงมาไล่ตัวเลย โอ้โ ฮดูพูดกับลูกสิครับ อืม นี่ค่ะใช่ แล้วลูกสาวอะ ก็ยังไม่ได้รู้เรื่อง
ยังไม่ได้รู้เลยว่าเด็กหกขวบเองต้องมาตอบคำถามพ่อน่ะ
อยากตายไปด้วยกันไหมจะได้ตายตกไปตามกันเนี่ยโอ้พ่อนะ
นายปรีชาเป็นพ่อของเด็กหกขวบไลฟ์แบบนี้คือจะไลฟ์ประชดเมียแหละเมียก็คือแม่ของเด็ก
เพราะว่าแม่เด็กหนีไปไม่ยอมกลับบ้านไงในคลิปยังบอกอีกด้วยนะ

แล้วก็จะยิงครอบครัวญาติฝั่งเมียทั้งหมดเลย
เอาจริงนะไลฟ์แบบมีเป้าประสงค์คืออยากให้เมียเห็นไง
แล้วเมียก็เห็นแต่เมียไม่กล้าเข้าไปช่วยลูกหรอก
เมียก็กลัวไงกลัวว่าจะตายเหมือนกัน
ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม

เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่รู้เลยว่าผัวฉันจะทำอะไรลูกสาวหรือเปล่า
ลูกอยู่กับผัวแล้วผัวบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลย
ทีนี้ เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบไปละค่ะเพราะว่า
นายปรีชาเนี่ยเขาอยู่ที่อำเภอกุฎรังที่มหาสารคามใช่ไหม
จนชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองบุกไปถึงที่บ้าน
แต่ว่าตัวนายปรีชาเนี่ยอันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปนะ
ก็ต้องเข้าไปกว่าจะถึงตัวบ้านนะนะ
ปรีชาไหวตัวทันปรีชาหนีไปก่อนเอาแล้วลูกอะทำอะไรลูกหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรลูกแต่เอาลูกไปฝากบ้านน้าที่อำเภอบรบือ
ยังดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนีบลูกตามไปด้วย
จับลูกเป็นตัวประกันไปด้วยนี่คือต้องตามกันใหญ่เลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปที่อำเภอบรบือไปที่บ้านน้า
แล้วเอาตัวเด็กผู้หญิงหกขวบมาส่งให้กับแม่ของเด็ก
แล้วให้แม่เด็กดูแลเนี่ยจังหวะที่เด็กเจอแม่นะโอ้ย
ร้องไห้นะลูกคงขวัญหนีดีฝ่อไปหมดนะคะ
เจอพ่อทำแบบนี้กอดแม่ใหญ่เลยแล้วก็บอกว่า
พ่อบังคับให้หนูอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมให้หนูไปโรงเรียนมาเกือบเดือนแล้ว
ตัวเด็กนะน้องอยากไปเรียนอยากไปเจอเพื่อน
แต่ใจหนึ่งก็กลัวพ่อไงถ้าเกิดว่ายังจะไปเรียน
กลัวพ่อจะทำร้ายส่วนแม่น่ะแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ที่ฉันหนีไปอะใครจะอยู่ล่ะเฮ้อก็อยู่แล้ว
ผัวก็ตีผัวก็ทำร้ายอะ ใช่ ใครจะกล้าอยู่ด้วยฮะ
แล้วยิ่งนะคุณบุ๊คผัวเสพยามาเมื่อไหร่เมาเหล้ามาเมื่อไหร่นี่คือ
กลายเป็นเมียเป็นกระสอบทรายเลยอะทั้งเตะทั้งทุบตีดูตาสิ
เขียวแบบนี้ยังมีรอยนี่ต้นแขน
พฤศจิกามันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเนี่ยห่วงลูกสาวจะเป็นอันตรายไง
แต่ไล่ออกจากบ้านก่อนนะคะก่อนจะมีเรื่องนะคะไล่ไล่ออกจากบ้าน
แล้วทีนี้ตามหาตามตามทีนี้ไปเจอ เจอเขาก็ตีเลยค่ะ
ไม่ฟังอะไรเลยตีอย่างเดียวเลยรอยช้ำตรงนี้เลยช้ำเขียวตีทั้งหัว
หัวนี่หนูจะโหนกตรงนี้ แล้วก็แก้มนี่จะบวม บวมไปหมด
อันนี้ขาแขนข้างนี้ก็เหมือนเหมือนกัน หน้าอกนี่ มันจะเป็นแบบ เจ็บ
เมาแล้วก็ เมาเหล้าเมาสารพัด
ค่ะ ไม่รู้ว่าเสพเสพไหมอะไร อาจจะเสพค่ะเสพอยู่ เพราะว่าเขาเสพ เราทนมานานไหม

แม่เองก็สงสารลูกสาวไงถ้าเกิดว่าเจออะไรแบบนี้

นี่ค่ะตอนนี้ทางคดี
แม่บอกว่าก็คงต้องรอให้ตำรวจจัดการแหละ
เพราะว่าตัวนายปีชาผัวฉันเนี่ยหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ต้องเอาตัวมาดำเนินคดีตามพรบความรุนแรงในครอบครัว
เพราะว่าที่ผ่านมาเธอก็ถูกกระทำไง
อันนี้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย
แล้วเรื่องของการดูแลลูกเธอก็บอกว่าหลังจากนี้
ก็อยากดูแลเองอยู่ในความดูแลของแม่
คืออย่างน้อยก็ปลอดภัยนะคะ